ข่าวที่มันดีต่อใจบ้างดีกว่านะฮะ
เรามีเพื่อนบ้านดีเหมือนถูกรางวัลนะ
เวลาไม่อยู่บ้านแล้วถ้าเกิดเพื่อนบ้าน
ลดน้ำต้นไม้ให้นี่มันต้องขอบคุณเขาเลยนะ
เรามาเห็นภาพแล้วมันก็ดีใจ
คุณผู้ชมดูภาพนี้มันก็เป็นทาวน์ฮาวส์ปลูกติดติดกันนะฮะ
ไหล่ผมนี่แหละนะฮะอีกหลังนึงเขาไม่อยู่บ้านเห็นไหมฮะ
สิ่งที่เพื่อนบ้านทำคือชะโงกไปลดน้ำให้เขาหน่อย
เดี๋ยวต้นไม้เขาตาย แหมโอ้โหใจดีมากเลย
เขาไม่ได้คิดเลยนะว่าค่าน้ำมิเตอร์เขาจะขึ้น
ก็เดี๋ยวต้นไม้ที่มันจะตายเอาลดให้ซะหน่อย ไม่ไม่ได้ลดเฉพาะ
ฝั่งที่ติดกับรั้วด้วยนะฉีดพุ่งไกลไปถึงอีกฝั่งเลยนะ
เห็นไหมฮะดีต่อใจเหลือเกินเนี่ยเวลามีเพื่อนบ้านแบบนี้นะ
เออนี่เอาปีนด้วยเดี๋ยวต้นไม้มันไม่ถึงเอาปีนหน่อยลดให้หน่อย
เห็นแล้วมันหูใจมันพองโตนะดีจังเลยครับ
นะคลิปนี้ใครเห็นก็ต้องรู้สึกประทับใจนะเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาดีจังเลยฮะ
ดีด้วยซ้ำไปนะคอยสอดส่องดูแลซึ่งกันและกันในคลิปเนี่ยมัน
เป็นทาวน์เฮาส์คุณผู้ชมบ้านก็ปลูกติดติดกันกำแพงก็ร่วมกันกำแพงก็เราชะโงกหน้ามองเห็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแหละ นะฮะแล้วก็มีเพื่อนบ้านหลังเนี้ยก็ชะโงกมารดน้ำต้นไม้ให้นะขณะเดียวกันหลังเนี้ยเขาก็ไม่อยู่แหละนะฮะคือถ้าเกิดบ้านหลังนั้นเขาไม่อยู่นะ ก็จะลดให้แบบนี้เหมือนกันนะฮะเห็นแล้วรู้สึกอครับิ่มใจมากเลยนะ คลิปนี้มีการเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลเห็นไหมอีกหลังนึงนี่นี่นี่คือต้องบอกว่า หลังกลางอะดีมาก คือซ้ายขวาเนี่ยอืมเออ
ให้ขอบคุณครับแสดงว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้ชายนะฮะส่วนความเห็นของชาวเน็ตเขาบอกว่าโอ้โหชื่นชมเพื่อนบ้านแบบนี้หาได้ที่ไหนอะอยากได้นะฮะเขาบอกว่าไม่ต้องหาที่ไหนเริ่มต้นจากตัวเราก่อนถ้าเราทำดีกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็จะทำดีกลับมาให้เราเช่นเดียวกัน แสดงว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนดี อืม
บ้านอยู่ไหนปุ้ย เอาบ้านที่ไหนอะ หลายบ้านหลายบ้านซะด้วย แซวเล่น